ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่หนองน้ำแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นลักษณะของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านบอกว่าอ่างเก็บน้ำนี้มีอาถรรพ์แน่เลย
เพราะว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตบ่อยมาก
และส่วนใหญ่เนี่ยจมน้ำเสียชีวิตในวันพระซะด้วย
มีหนุ่มคนนึงค่ะเขาไปเก็บตภาพสีทองได้ในอ่างเก็บน้ำนี้
แล้วเขาก็กลัวเรื่องของอาถรรพ์ ครับ
เขาก็เอาไปปล่อยคืนปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็เนี่ยตรงกับวันพระพอดีด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบสาม สิงหาคม
ตำรวจสพนปลือจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งว่ามีคนหาย
อ่างเก็บน้ำชากนอกเขตพื้นที่หมู่สี่เทศบาลเมืองหนองปลืออำเภอบางละมุงค่ะ
ก็ได้มีการประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
ส่งชุดประดาน้ำลงไปค้นหานะคะ
จัดเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำสี่นายลงไปช่วยกันค้นหาหากันอยู่ชั่วโมงหนึ่งพบศพ
อยู่ในน้ำเนี่ยค่ะติดอยู่ใต้สาหร่ายคุณผู้ชม
ศพของนายกิติพงศ์อายุสามสิบหกปีค่ะ
นำศพขึ้นมาก็ตรวจสอบดูร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบสองชั่วโมง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะสี่ทุ่มคืนก่อน
นายกิติพงศ์นำตภาพสีทองที่ก่อนหน้านี้จับได้จากอ่างเก็บน้ำ
มาปล่อยคืนแต่เขามาคนเดียวนะคะ
คือคนในบ้านก็ใจคอไม่ค่อยดีเพราะเคยได้ยินข่าวว่า
มีคนจับปลาสีทองได้ แล้วเอามาเลี้ยง
จากนั้นไม่นานคนที่จับปลาได้เนี่ยนะเสียชีวิต
ออกไปแล้วหายไปเลยไม่กลับมาบ้านสักที
ก็เลยพากันไปหาค่ะออกเดินตามหากันที่จุดเกิดเหตุ
ไม่เจอไม่เจอตัวนายกิติพงศ์เจอแค่รถจักรยานยนต์จอดอยู่
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ประสานหน่วยกู้ภัย
ส่งทีมนักประดาน้ำมาช่วยกันค้นหา
แล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระด้วย

ใช่ยิ่งคุยกันถึงเรื่องของอาถรรพ์
ชาวบ้านเขาร่ำลือกันอยู่แล้วว่าอ่างเก็บน้ำชากนอกเนี่ยคนจมน้ำตายเยอะมาก
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจมน้ำตายตรงกับวันพระพอดีแล้วเนี่ยนายกิติพงศ์ก็เป็นรายล่าสุดเลยเนี่ยค่ะ
คุณลำดวนคล้ายชาวนาทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปสำรวจเลยนะคะที่อ่างเก็บน้ำชากนอก
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมพื้นที่กว่ายี่สิบไร่ จุดเกิดเหตุน้ำลึกประมาณสองเมตรได้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งนายสายันจันทองเขาก็ให้ข้อมูลว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ดินไม่เท่ากันก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของคนเมาหรือคนนอกพื้นที่มาเล่นน้ำ
แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือว่าดินมันไม่เท่ากันอะไรแบบนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุจมน้ำได้
แต่นายสายันบอกว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่จริงเนี่ย จะรู้ดีว่าอ่างเก็บน้ำชากนอกตรงนี้อันตราย
ที่จริงคนที่เสียชีวิตจมน้ำเสียชีวิตที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไม่ได้เสียชีวิตเฉพาะวันพระนะคะ
วันอื่นก็มีเพียงแต่ว่าวันพระเนี่ยจะเยอะกว่าหลายคนก็เลยเชื่อเรื่องของอาถรรพ์นะคะ
นายสายันบอกว่าเขาก็อยู่แถวนี้มานานเขาไม่เชื่อนะไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์ไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครทราบได้อะค่ะ
พวกที่มาทำงานในเมืองพัทยาเนี่ย มาทำก่อสร้างบ้างอะไรบ้าง
มาหากินอยู่ในเขตเมืองพัทยาใกล้เคียงเนี่ยก็จะมาหาปลาจับสัตว์น้ำมาหาผัก
ซึ่งพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันไม่ได้เรียบไม่ได้ลาดไปอย่างที่เราคิด
มันมีตรงไหนแข็งเขาอาจจะขุดไม่ได้มันก็จะตื้น
ตรงไหนที่มันเป็นหลุมลึกที่เขาขุดได้มันก็จะลึก
มันก็เลยเป็นว่าคนไม่รู้พอคนนอกพื้นที่มาก็ไม่รู้
ไม่รู้การเดินไปเนี่ยเราเดินระยะเรียบไป
ที่แรกมันแค่เอวแต่ถ้าไปเจอลงหลุมปุ๊บมันจะบุ๊บหายไปเลย
นะครับแล้วมันก็มีต้นไม้มีสาหร่ายมีอะไรอยู่
และส่วนมากก็จะเป็นเฉพาะคนที่ดื่มเหล้า
นะครับจะเป็นจากตรงนั้นสาเหตุเกิดจากตรงนั้น
ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยจะไม่มีใครค่อยไปหากินตรงนี้
อ่างเก็บน้ำตรงนี้เดิมทีนำไว้กักเก็บน้ำอะนะคะ
เอาไว้ใช้ในพื้นที่ตำบลหนองปลือจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เป็นพื้นที่ต่างระดับพื้นดินก็เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ
ตื้นลึกไม่เท่ากันเหมือนที่นายสายันเล่าให้ฟังนะคะ
อุบัติเหตุก็จะมีคนนอกแหละที่เขาไม่รู้ว่าตรงนี้มันอันตราย
น้ำลึกหน่อยอะไรแบบนี้แล้วก็พื้นดินไม่เท่ากัน
แต่คนในพื้นที่เขารู้ก็ส่วนเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของอาถรรพ์ของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แต่ก็ต้องระวังเวลาเห็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าน้องน้ำแบบนี้
คือมันเดาไม่ได้ว่าตื้นหรือลึกมองจากสายตามันมันคาดเดาไม่ออกอะ
บางทีเดินเดินไปตื้นอยู่ดีโอ้หวบไปเลยใช่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ